จากจังหวัดสกลนครแล้วนะคะที่ร่วมกันจัดกิจกรรม
เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พื้นที่อื่นค่ะโดยเฉพาะสถานศึกษานะคะ
ก็ยังคงร่วมกันจัดพิธีแปลตัวอักษร
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
มาดูกันที่จังหวัดสุโขทัยกันก่อนนะคะ
นายถาวรปรากฏวงผู้อำนวยการโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา
ตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
นำคณะอาจารย์นักเรียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คน
ร่วมกันจัดกิจกรรมร้อยดวงใจถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณสนามฟุตบอลหน้าพลับพลารับเสด็จที่ครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เคยเสด็จพระราชดำเนินมาเมื่อปี สอง
โดยทุกคนค่ะได้ร่วมกันแปลตัวอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนศรีเสริมกสิกรตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ
คณะครูและก็นักเรียนกว่า แปดร้อย คน
ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจล้อมรอบเลขเก้าไทย
และตัวอักษรสีเสริมในหลวงด้านล่าง
เพื่อแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
จากนั้นได้ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียงกันครับ
ขณะที่จังหวัดขอนแก่นนายสวัสดิ์แก้วชนะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพองศึกษาได้นำคณะนักเรียน สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คน

ด้วยการแปลอักษรเป็นข้อความและสัญลักษณ์ต่างๆรวมเก้าชุดค่ะ
พร้อมกับร้องเพลงสรรเสริมพระบรมี
และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้านนายวิรัตโสไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนร่องคำ
พร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากร
ทางด้านการศึกษาและนักเรียนกว่า สองพัน คน
ก็ร่วมกันแปลตัวอักษรเป็นรูปต้นไม้
กิ่งก้านสาขาอย่างสวยงาม
โดยมีหมายเลขเก้าไทยอยู่ภายใน
และข้อความว่าต้นไม้ของพ่อที่อยู่ด้านล่าง

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช

ภุชพงศ์เจ้ากรมอู่ทหารเรือนำนายทหาร
และข้าราชการลูกจ้าง หกร้อย นาย
ร่วมกันแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทยเพื่อแส
ความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า จากนั้นยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงมีต่อทหารเรือครับ
และที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดท่าไทรกว่า หนึ่งพัน คนได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทยล้อมรอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมสีขาวด้านบนมีรูปหัวใจและตัวอักษรชื่อโรงเรียนอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีต้นไม้ของพ่อความฝันอันสูงสุดเดินตามรอยเท้าพ่อและเพลงล้นเกล้าชาวไทยเพื่อ
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ